เป็นธรรมเนียมนะคะเวลาเหล่าดาราซุปตาเขาไปเที่ยวทะเล
ก็มักจะมีภาพเซ็กซี่เซ็กซี่อวดหุ่นมาไม่เว้นแม้กระทั่งหนุ่ม
แต่ว่านุ่มเจมส์มาเนี่ยนะหลายคนก็จับสังเกต
เอ๊ะทำไมไปเที่ยวทันลงทะเลแล้วไปเมาดีฟมาหมาด
ส่องในไอจีก็แล้วเสียใจอะไม่มีรูปโชว์ซิกแพคเลยจ้า
แต่เจมมาเนี่ยใส่เสื้อกางเกงแบบชิลแบบนี้เหมือนอยู่บ้านอะ
ถามหน่อยเถอะทำไมไม่โชว์ซิกแพคบ้างอะคะ
ไปทำงานครับ ทุกคนคิดว่าผมไปเที่ยวใช่ไหมครับจริง
ไปถ่ายนิตยสารแต่ว่ายังไม่ประกาศว่า ออกวางแผนเมื่อไหร่ครับผม
แล้วก็ พอดีก็ได้เสียโอกาสไปมาดีฟเป็นครั้งที่สองด้วยครับผม
ถือว่าได้ไปพักผ่อนแล้วก็ถ่ายรูปด้วยครับผม
ถ่ายรูปให้กับพี่ที่ไปร่วมทริปกับเรา
แล้วเราก็ถ่ายเองด้วยแล้วก็เราก็นั่งเล่นกีต้าไม่มีอะไรทำสนุกสนานดีครับผม

เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องถ่ายดีกว่า ถ่ายวิวสวยดีกว่าครับผม
ไม่ใช่สไตล์ผมครับแต่ว่าแต่ว่าก็ส่วนใหญ่สไตล์เราจะเป็น feel แบบถ่ายวิวมากกว่า
เจมส์มาเขาเป็นสายชิลถ่ายวิวจ้า
เดี๋ยวไว้ดูแบบแฟชั่นเซ็ตทีเดียวค่ะ